อีกหนึ่งเรื่องที่เราโปรยไว้เบรกที่แล้วนะคะ

มาตั้งวงดื่มเหล้ากับพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสามปี
นั่งดื่มกันอยู่ก็นั่งดื่มอยู่ด้วยกันในบ้านของพ่อเนี่ยนะคะ
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นเดินออกไปจากพ่อ
เปิดประตูห้องไปลากลูกสาววัยสิบสามปีจากห้องค่ะ
ไปที่ห้องนอนแล้วข่มขืนในบ้าน

อยู่ตรงนั้นค่ะแล้วที่ลากออกมาเนี่ยนะคะ
น้องไม่ได้อยู่คนเดียวนะน้องสาววัยสี่ขวบก็นั่งอยู่ด้วยกันนะคะ
คือล่าออกมาต่อหน้าต่อตาน้องสาวคนเล็กเลยแล้วก็พาไปข่มขืน
หรือว่าพ่อเด็กเมามากหรือยังไงหรือแบบ
ไม่ได้ยินเสียงเลยไม่สงสัยเลยว่าเอ้า
เพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันหายไปไหนตั้งนานสองนาน
หรือว่าเดินหายไปไหนที่บ้านอันนี้ก็ยัง
ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าพ่อเนี่ย
คือยังไงสั่งหรือยังก็ไม่รู้ตอนนี้
เนี่ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ซึ่งครอบครัวของน้องที่เป็นผู้เสียหายวัยสิบสามปีเนี่ย
ออกมาร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าวเพื่อขอความเป็นธรรม
ที่ต้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
หนึ่งเป็นคนต่างหมู่บ้าน สอง อืม
ยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน ก่อเหตุแล้วเกิดเรื่องแล้ว
ยังคงเหมือนแบบขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนอยู่แถวบ้านนะคะ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดตุลาคม
ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุมีการไปแจ้งความกับตำรวจสพจนะแล้ว
แต่อย่างที่บอกผู้ชายคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน
ยังไม่ถูกจับตัวยังไม่ได้อะไรเพราะว่าเหมือนต้องรอผลการตรวจจากแพทย์
เรื่องของการตรวจร่างกายก่อน ทีนี้แม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาเวลาบ่ายสามโมงตอนนั้นเธอไม่อยู่บ้าน
เธอไปเก็บยางก้นถ้วยอยู่ที่สวนยางพารา อืมเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
ลักษณะการเกิดเหตุเป็นยังไงนี่ค่ะตัวคนก่อเหตุก็ไปนั่งดื่มเหล้ากับพ่อเด็กอะค่ะ
ส่วนลูกสาวสองคน น้องผู้เสียหายกับน้องสาววัยสี่ขวบ
นอนดูทีวีกันอยู่ในบ้าน พอพ่อเด็กกับคนก่อเหตุนั่งดื่มเหล้ากันไปสักพัก
น่าจะเมาได้ที่อะตัวคนก่อเหตุฉวยโอกาสเข้าไปกระทำชำเราลูกสาว
คือแบบเปิดประตูห้องเข้าไปเลยนะแล้วก็ลากลูกสาวเข้าไปในห้องนอน
ต่อหน้าน้องสาวที่อายุสี่ขวบแล้วก็กระทำชำราว
เสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอะ เออ ลูกสาวก็บอกนะว่าเนี่ย
บอกพ่อนะว่าถูกเพื่อนพ่อข่มขืนพ่อเองนั่งดื่มเหล้าอยู่
ไม่รู้ว่าลูกสาวถูกข่มขืนอะ คืออันเนี้ยหลายคนก็งงนะ อืม
หลังเกิดเหตุนะคะทางญาติของคนก่อเหตุเหมือนกับพยายามมาเคลียร์ด้วยนะ
เพื่อให้จบปัญหาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็ตอนนี้เป็นห่วงสภาพจิตใจของเด็กผู้เสียหายมากนะคะ
บ่แม่ น้องโทกปีนั้น คือว่าลำเสียแล้ว
คือใจเย็นตอนนั้นคือพอรู้ปุ๊บหลังจากรู้แล้วก็
มันใจมันไม่มีแล้ว มันทำอะไรก็ไม่ถูกคือทำอะไรไม่ได้ดิ
ใจมันจะช็อกมันอยู่หน้าอยู่ไหนถึงไม่รู้ลูกอยู่ไหน
พยายามบอกลูกทุกวันว่าไม่ต้องคิดเลยอะไรเกิดอะไรมันเกิด
อยากให้ลูกอยู่ให้ได้อย่าให้ลูกไปคิดมาก
ใจเราอยากให้อภัยแต่มันมีเรื่องที่เราอภัยไม่ได้
ถึงพี่จำเป็นที่ต้องว่าเดินเดินต่อไป
ก็เรื่องคดีต้องเป็นเรื่องของคดีความเพราะว่าอย่างนี้ถือเป็นคดีอาญาเลย ค่ะ
ทีนี้น้องที่เป็นผู้เสียหายวัยสิบสามขวบน้องเล่า

ที่เมากับแรงเด็กหญิงวัยสิบสามสู้ไม่ไหวค่ะ
ก็ถูกเปิดประตูเข้ามาแล้วลากไปในห้องนอน
เอามือบีบคอน้องเพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้อง
แล้วก็ข่มขืนน้องรวมถึงข่มขู่ไม่ให้เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ออกจากบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
น้องบอกว่าน้องไม่รู้ว่าคนนี้คือใครไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้จักมาก่อนเลย
ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะทางด้านคดีความ
รอผลตรวจร่างกายจากแพทย์โรงพยาบาลจนะอยู่
ว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
ถ้าผลตรวจยืนยันแล้วว่าถูกกระทำชำราวถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ก็จะต้องเรียกผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ